คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยนะคะแปลก
ผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกสื่อว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
แต่จริงเนี่ยเรื่องจริงมันกลับตลปัดเลยไม่ใช่
คลิปนี้คุณผู้ชมดูนะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุใครเป็นผู้เสียหายค่ะ

คือ คลิปนี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นไหมคะ
คือมีคนลงไปกองกับพื้นเห็นไหมแล้วมีคนตามไปกระทืบอีกนะคะ

ที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนนะคะ

เธอเนี่ยถูกรุมทำร้าย แต่ความจริงมันไม่ใช่นะคะ
มันไม่ใช่นะคะเธอนั่นแหละเป็นคนลงมือก่อเหตุ
แสดงว่าเธอคือหนึ่งหนึ่งในคนที่กระทืบเหรอ แต่ไปแจ้งความ ใช่
เราไม่ได้พูดเองนะคุณผู้ชมนักข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
พบกับนางสาวฝนกับนางสาวมิ้วนามสมมุตินะคะ
คนนี้ค่ะมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าเข้ามาทำงานที่ไทยพักอาศัยอยู่อพาร์ทเมนต์

คนนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าไอ้คลิปที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
แล้วก็มีการไปแชร์ต่อในโลกออนไลน์เนี่ย
ฝ่ายที่ถูกรุมทำร้ายจนลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ย
คือตัวเธอสองคนไม่ใช่คนที่ให้ข่าว
บอกว่ารู้สึกแปลกใจมากว่าทำไมไปให้ข่าวแบบนั้น
ทั้งที่เธอสองคนเป็นฝ่ายถูกกระทำ
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปแจ้งความเพราะเห็นว่า
ที่ทำงานเนี่ยก็คือทำงานที่เดียวกันกับคนที่ก่อเหตุ
แล้วเอาคลิปนี้มาปล่อยแล้วอ้างว่าตัวเองถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผู้เสียหายทั้งสองคน
ก็คือมิ้วกับฝนเนี่ยบอกว่า เพราะนางส้มนางสาวส้มนามสมมุตินะคะ
เป็นนักร้องอยู่ที่ร้านจู่ก็ถูกเจ้าของร้านไล่ออกจากงาน
จากว่าไปแสดงอาการที่ไม่ดีกับแขกที่มาใช้บริการ
ส้มเนี่ยมาพานมาโกรธว่าเอ้าทำไมมาไล่ส้มคนเดียว
ทำไมไม่ไล่มิ้วกับฝนออกด้วย
ส้มก็เลยพาพวกมาเคาะห้องเรียกเธอทั้งสองคนออกไปคุย
ออกไปคุยเสร็จปุ๊บนี่นี่ส้มส้มมาแล้ว

คือมันกล้องวงจรปิดมันชัดนะคะนี่ผู้เสียหาย

แล้วสุดท้ายนี่เห็นไหมเห็นไหม
ผู้เสียหายเข้าไป ส้ม ตามมา อันนี้มา ตาม อ่า

ส้มโดนเจ้าของร้านไล่ออกเพราะว่าไปแสดงพฤติกรรมไม่ดีกับแขก
ส้มก็เลยโกรธว่าอ้าวทำไมถึงตัวเองโดนไล่คนเดียวอะไรประมาณนี้
สุดท้ายเนี่ยส้มไปตามเพื่อนมาค่ะ
ตามเพื่อนมามาเคาะประตูเรียก
แล้วกลายเป็นเหตุการณ์บานปลายรุมทำร้ายร่างกายตามในคลิปนี้นะคะ
เธอตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำ

ตาลปัดเลยนะ เออครับ